นี่ฮะข้างหลังนี่เดี๋ยวจะให้ดูกัน

อาจจะช่วยไม่ค่อยได้ แล้วก็ ทำไมมันมีอะไร
แต่ทีนี้พอดูไปที่กำแพงเฮ้ย

ทางซ้ายเมื่อกี้เนี่ยริมกำแพง
อะไรก็คนเขามาดูวอลเล่ตีกันลิงไซส์

เฮ้ยพี่เบิร์ตมันใช่ที่นั่งกับบนกำแพงเหรอ
เขาอาจจะแบบไม่ได้เดินขี้เกียจเดินเข้าวัด

เขาถืออะไรอยู่ เหมือนกับอุ้มอะไรอยู่เด็กเหรอ เออ เหมือนอุ้มลูก

ไม่ไหว จะมีคนมาดูวอลเล่นั่งบนกำแพงแล้วอุ้มลูกไปด้วยคุณผู้ชม
คิดว่า มันมันื ใช่ไหม อ ม
ใช่ไหมหมายถึงใช่คนไหมนะ
ก็ไม่ได้มีคำตอบนะ ในโพสต์เนี่ยไม่ได้มีคำตอบว่า อะ
คนหรือผี แต่คือคนไปดูนี่ทะลุสามล้านวิวแล้วนะ เออ
ว่าชอบผีกัน ยังไงล่ะเนี่ย
อะไรนะชมรมขนหัวลุกผมจำได้
ตรีประกอบนี้แต่สองทีมนี้เขาเล่นกันเก่งนะ ใช่